ว่าเพลงเขาดังจริงไรจริง
พี่หญิงลีเขามีซิงเกิ้ลใหม่ตั้งวงค่ะมา
พี่เพชรพุ่มพวงปังขนาดไหน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังล่าสุดต่างประเทศจองตัวไปแล้วจ้า
พี่หญิงลีบอกว่าหลังจากที่ผู้จัดงานคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ
ก็เห็นความม่วนความจอยใช่ไหมของเพลงตั้งวงฮิตจองคิวเลยจ้ะ
ตั้งแต่ต้นปีนะเราเห็นบอกว่าต้นปีหน้าจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยโซนยุโรปค่ะแล้วพี่เพชรที่นะบอกว่าดีใจมากมาก
ที่จะได้ไปแสดงคอนเสิร์ตในประเทศที่แม่พึ่งเนี่ยเคยไปแสดง
ส่วนตัวพี่เพชรเองบอกว่ายังไม่เคยไปออสเตรเลียเลยค่ะ
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวไปแสดงตามรอยคุณแม่
ก็ได้ตั้งจิตบอกคุณแม่พึ่งพุ่มพวงไว้ด้วยว่า
เตรียมตัวไปสนุกสนานด้วยกันนะแม่นะ
มอบความสุขกับแฟนของแม่ที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าในที่สุดก็ได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆของแม่ผึ้งที่ออสเตรเลียนะครับ
แม่พึ่งก็เคยไปแต่ผมผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ
ครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านผู้จัดแล้วก็ขอบคุณพี่หญิงลีด้วยนะครับ
ยุโรปด้วยนะคะเดือนพฤษภาคมค่ะปีหน้าค่ะ
พร้อมแค่ไหนสำหรับการออกคอนเสิร์ตน้องเพชรคะ?

ในส่วนของต้นทุนชีวิตหญิงลีถึงฝันแล้วตอนนี้หญิงได้ได้มีโอกาสดึงน้องเข้ามาเนี่ย
หญิงก็อยากจะผลักดันน้องให้เต็มที่